ที่โฆษกสบคได้มีการแถลงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
จริงตัวเลขมันก็ลดลงเรื่อย

คือดีขึ้นเรื่อยนะฮะคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกของสบค.
ที่ได้แถลงไปเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ในข้อมูลต่างเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
ว่าในวันนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวน สิบเก้า รายนะครับ
ในจำนวน สิบเก้า รายก็แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วย

หรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดในสิบราย
และมีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ แปด รายนะครับ
โดยเป็นผู้ป่วยที่ไปสารที่ชุมนุมชนสองรายอาชีพเสี่ยงหนึ่งราย
แล้วก็เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาหนึ่งราย

คือมาจากการค้นหาเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสองราย
แล้วก็มีการตรวจเชื้อก่อนเข้าผ่าตัดสองราย

แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
เอามาดูตัวเลขสำหรับผู้ที่รักษาหายเพิ่มขึ้น
คือรักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเก้ารายนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับการรักษาหาย
ที่กลับบ้านไปเพิ่มเมื่อวานนี้นะครับ
สรุปว่ามีผู้ที่รักษาหายไปแล้วในประเทศไทย สองพันหนึ่งร้อยแปด รายนะครับ

หลังจากที่ สองสาม วันก่อนเราไม่พบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
แต่ปรากฏว่าข้อมูลที่เปิดเผยออกมาวันนี้นะครับ
พบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบแปด นะครับ
ก็มีประวัติเป็นชายไทยอายุ ห้าสิบ ปี อาชีพเป็นคนขับแท็กซี่
แล้วก็มีประวัติรับส่งผู้โดยสารที่สนามมวยลุมพินีนะครับ
มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานแล้วก็สูบบุหรี่
เริ่มป่วยเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม มีอาการไข้ต่ำหายใจลำบาก
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ยาแล้วก็กลับบ้าน
จากนั้นอาการไม่ดีขึ้นนะครับก็ไปหาหมออีกครั้ง
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ด้วยอาการมีไข้สูง สามสิบเก้า กว่าองศาเนี่ยนะฮะ
หายใจลำบากแล้วก็มีเสมหะตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากนั้นครับอาการแย่ลงเรื่อยและเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบ เมษายน
สรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่าผู้ป่วยสะสมในบ้านเราทั้งหมดเนี่ย
มี สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย รักษาหายไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด ราย
ตัวเลขตรงนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าบวกลบกันแล้ว
ก็เท่ากับมีผู้ที่ป่วยโควิด สิบเก้า และกำลังรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลเหลืออยู่แค่หกร้อยห้าสิบห้ารายนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ สี่สิบแปด ราย
ส่วนการประชุมคอรมอลวันนี้นะฮะเป็นการประชุมคอรมอลแบบ
Video Conference วาระที่น่าสนใจก็คือเรื่องของกระทรวงพลังงานแล้วครับ
ที่จะเสนอคอรมอลพิจารณาขยายมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรี
สำหรับครัวเรือนขนาดเล็กแล้วก็ลดหย่อนค่าใช้ไฟฟ้า
ถือว่าเป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนอันนี้ในส่วนของกระทรวงพลังงาน
แล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนรออยู่นะว่าผลจากการประชุมคอรมอล
อนุมัติออกมาอย่างไรนะฮะส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
เสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมทั่วประเทศ
โดยเป็นการงดเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรายปี
นะครับขณะที่สำนักงบประมาณ
หลังทำหนังสือให้ส่วนราชการปรับโอนงบประมาณ
ที่ยังไม่ทำสัญญาผูกพันเพื่อนำมาใช้ป้องกันโควิด สิบเก้า
จำได้ไหมที่นายกบอกนะว่า พรบโอนงบประมาณเนี่ย
โอนงบประมาณจากกระทรวงต่างๆ สิบเปอร์เซ็นต์
มาเข้าเป็นงบกลางแก้โควิด สิบเก้า

นอกจากเรื่องของพรกกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท
ที่เมื่อวานประกาศเป็น ในราชกิจจาแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ที่จะเป็นงบในการโอนเงินจากกระทรวงต่างมา
ก็จะเป็นงบอบรมสัมมนาการจัดกิจกรรม
การเดินทางไปประชุมดูงานต่างประเทศ
เพราะว่าพอมีโควิดก็งดกิจกรรมเหล่านี้ไป
ก็ต้องโอนงบกลับคืนมามาเข้าส่วนกลางนะครับ
ส่วนงบลงทุนซึ่งเป็นโครงการที่ยังไม่จำเป็นเร่งด่วน
แล้วก็ยังไม่ได้ลงนามสัญญาก็ให้เลื่อนออกไปก่อนครับ
ทำให้น่าจะมียอดงบประมาณจากทุกหน่วยงานรวมจำนวนทั้งสิ้น

ซึ่งตามขั้นตอนพิธีการงบประมาณก็คาดการณ์ว่า
จะใช้เงินได้ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ